ไปถึงบ้านนี้ค่ะใครที่อยู่กับแฟนหรือว่าอยู่กับ คุณสามีช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าสบายใจหายห่วงเพราะว่าแฟนเราสามีเราออกไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่กันที่บ้านนะคะหันซ้ายก็เจอหันขวาก็เจอเจอกัน ทุกวันมันอาจจะเบื่อขี้หน้ากันได้นะเอาจริงๆแต่ว่าบอกเลยเอมมี่กลิ่นประทุมเขามีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะว่าอยู่ค่ะ เออ ค่ะ

แล้วเมื่อสักครู่กราบหุ่นคุณเอมมี่นะคะอุ้ยเสียดีไม่มี ทิฏฐิจ้ ริง ๆค่ะ ทำไมคะ โอ ค่ะฉันชอบคุณกันตถาวรนะคะเมื่อสักครู่ ใช้ภาษาคนสนิทนะคะอยากถีบนิดนึง ให้ลงสระอะไรเงี้ยค่ะ เออ ค่ะถือว่าคลายเครียดกันไปนะคะเช่นเดียว จะถีบทำไมล่ะสวย ขนาดนี้เออ